ฝนตกขนาดนี้ไม่เตือนไม่ได้แล้ว
สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันนัทชายกิตโมกค่ะ
สุดสัปดาห์นี้ถ้าใครมีแผนจะเดินทางไปต่างจังหวัด

เพราะว่าจะฝนจะตกกระจายทั่วทั้งประเทศค่ะ
ซึ่งตัวการที่ทำให้ท้องฟ้ารั่วแบบนี้นะคะ
ยังคงเป็นร่องมรสุมนะคะหรือร่องฝนค่ะ
ที่พาดผ่านบริเวณภาคเหนือและภาคอีสานนะคะ
ทำให้บริเวณดังกล่าวมีฝนตกหนักค่ะคุณผู้ชม

ส่วนภาคอื่นนะคะยังมีมรสุมฝนตามฤดูกาลค่ะ
ไล่ไปเลยค่ะตั้งแต่ภาคใต้ภาคตะวันออกและภาคกลางค่ะ
เรียกได้ว่าสุดสัปดาห์นี้ฝนตกหนักหลายพื้นที่ค่ะ
ออกจากบ้านต้องตรวจสอบสภาพอากาศกันก่อนค่ะ
ส่วนที่ประเทศจีนค่ะไปชมภาพของทะเลเป็นประกายสีฟ้านะคะ
เป็นที่ตื่นตาตื่นใจของผู้ที่พบเห็นค่ะ
ซึ่งสีฟ้าฟ้าที่สวยงามแบบนี้เกิดจากแพลงต้อนหรือสิ่งมีชีวิตใต้ทะเลนะคะ
ที่เรืองแสงในช่วงตอนกลางคืนในระยะเวลาที่มีสภาพอากาศเปลี่ยนแปลงนั่นเองค่ะ

สุดสัปดาห์นี้ตรวจสอบสภาพอากาศกันก่อนออกจากบ้านค่ะ
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาวันนี้ สวัสดีค่ะ